คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ยิงกันตายเกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกกันหน่อยนะคะ
วัยรุ่นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นคุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะ
เนี่ยผู้ชายขับรถมานะขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะสักพักหนึ่งล้มทั้งขับเลยนะคะ
ถูกยิงค่ะแล้วกระสุนปืนที่ยิงอะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันคือกลุ่มเนี้ยที่วงจรปิดจับภาพได้เนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นนะคะ
เข้ามามีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ตำบลบ้านยางพอมีปัญหาเสร็จปุ๊บผู้หลักผู้ใหญ่ก็โอเคแยกย้ายกันไปนะคะเจรจาแยกย้ายกันไปแล้ววกรถกลับมาใหม่พยายามคือเหมือนว่าจะยิงปืนข่มขู่แต่กลายเป็นว่าปืนนั้น ไปถูกเพื่อนร่วมแก๊งเสียชีวิต นะคะเสียชีวิตเลยนะคะหลังเกิดเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะตำรวจสภ.วัดโบสถ์ค่ะพบว่าผู้ตายเนี่ยถูกยิงเข้าที่

ผู้ตายก็คือนายปริญญาเขตยะตาหรือว่านิวอายุสิบเก้าปีค่ะ สำหรับรายละเอียดเหตุการณ์นี้นะคะวัยรุ่นแก๊งนี้ก็คือเป็นแก๊งต่างถิ่นเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาสี่คันพอมาถึงหน้าร้านขายของชำนะคะคุณผู้ชมหนึ่งในแก๊งชักปืนยิงสาดไปที่บ้านของนางบัญญัติเอี่ยมเนียมที่อยู่ติดกับร้านขายของชำซึ่งมีกลุ่มชาวบ้านเนี่ยเขานั่งกินเหล้าตรงนั้นน่ะหลายคนค่ะเป็นเหตุให้กระสุนปืน
ถูกนายปริญญาเพื่อนร่วมแก๊งที่เลี้ยวรถกลับมาทีหลังเสียชีวิต ก่อนที่วัยรุ่นแก๊งนี้จะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะคะทีนี้เราไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งคุณบัญญัติแล้วก็คุณสามารถเล่าบอกว่าพวกเขาเนี่ยกำลังนั่งดื่มกินกับเพื่อนอยู่สักประมาณ สี่ถึงห้า คนนั่งล้อมวงกินข้าวกินเหล้ากันบริเวณใต้ถุนบ้านใกล้กับจุดเกิดเหตุ